แต่ช่วงนี้ไปล่องทะเลฮาเฮสามเกาะหน่อย
พาไปดูหน่อยค่ะทะเลไทยสวยพาไปดูทะเลตรัง
บรรยากาศแบบนี้เลยคุณผู้ชมคุณสืบสกุลค่ะ
ใครอยากไปเที่ยวนี่คือพาไปจุดสตาร์ทนะคะที่เกาะมุก ครับ
จากเกาะมุกเนี่ยเราต้องนั่งเรือแบบนี้เป็นเรือหัวโทง
เหมือนกับเป็นสัญลักษณ์การท่องเที่ยวของทะเลไทยฝั่งอันดามันเลย

ตอนผมไปตรังผมก็เที่ยวแบบนี้แหละสนุกดี
ใช่ค่ะแล้วก็เป็นวิถีชาวบ้าน
นี่ถ้าเกิดว่าไปนั่งเรือไม้แบบนี้เนี่ยนะถือว่าได้ช่วย
เป็นช่วยเหลือชาวบ้านในพื้นที่ด้วย
ชนอาชีพด้วยนะฮะไปนั่งถ่ายตรงหัวเรือ
แล้วเห็นทะเลเห็นฟ้าเห็นเกาะสวย
ใช่เพราะว่าพอหลังจากออกจากเกาะมุกมาแล้ว
ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงก็จะมาถึงที่เกาะรอก
สวยขนาดที่ว่าได้รับการยกย่องว่าเป็นราชินีแห่งอันดามัน

แล้วดูหาดทรายสิคะเห็นไหมคือน้ำใสจนเห็นหาดทรายขาวละเอียด
เหยียบไปเนี่ยนุ่มเหมือนเหยียบบนพรมเลยค่ะนุ่มเท้าเหลือเกิน

แล้วถ้าเกิดว่าไปเห็นกับตาตัวเองมันจะเจ๋งมากนะ
แล้วดูสิคะเหมือนกับไปเที่ยวเกาะส่วนตัวเลย
เพราะว่าไม่มีนักท่องเที่ยวมารบกวน
ไม่มีอะไรมารบกวนธรรมชาติเหมือนกัน

ชาวบ้านเขาบอกว่าพอโควิดเข้ามาแบบนี้
นักท่องเที่ยวหายหมดรายได้ของชาวบ้านก็หายเหมือนกัน
เขาก็เลยฝากบอกไทยรัฐทีวีมาอยากชวนทุกคนมาเที่ยวช่วงนี้
เพราะว่าตอนนี้ถ้าเกิดว่ามาเที่ยว
จะได้ซึมซับบรรยากาศทะเลงามน้ำใสสวยอย่างเต็มที่เลยนะคะ
เอาฟังชาวบ้านเขาเชิญชวนหน่อยละกันค่ะ
ของผมปลอดภัยมากตอนนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม

ทะเลก็สวยงามมีปลาเยอะ
มีปะการังสวย

มีเกาะกระดานมีเกาะ ม้าเกาะเชือก
มีถ้ำมรกต เป็นติดอันดับ ของโลกด้วยครับ
โอ้โหคุณคะเดี๋ยวพาไปต่อเลยดีไหมจากเกาะรอก
ไปดูต่อที่เกาะกระดานค่ะ
ที่นี่เนี่ยนะสำหรับใครที่ชอบดำน้ำดูปะการังน้ำตื้นเนี่ย
แนะนำว่าจะต้องมาจริงเพราะว่าแนวปะการังยังอุดมสมบูรณ์อยู่
ดำลงไปเนี่ยจะเห็นดอกไม้ทะเลมีปลาหลากหลายชนิดเลยค่ะ
ให้ได้ตื่นตาตื่นใจแล้วตรงนี้
โอ้สวยจัง ใช่ แล้วนี่ดำน้ำตื้นไง
บางคนบอกว่าเออแบบฉันจะต้องแบบไปเรียนดำน้ำหรือเปล่า
นี่ไม่ต้องสามารถดำดูได้เลยก้มหน้าไปก็เห็นเลยล่ะค่ะ

ทีนี้ย้อนกลับไปที่เกาะมุกค่ะ

ใช่ไปถ้ำมรกฏหน่อย
ตรงนี้ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวขึ้นชื่อของตรังเหมือนกัน
เพราะว่าน้ำทะเลเนี่ยมันสีเหมือนมรกฏเลย
พอเข้าไปในถ้ำมรกฏเนี่ยนะคุณผู้ชม
คุณผู้ชมต้องค่อยลอยตัวผ่านถ้ำ

ระยะทางที่ต้องลอยตัวผ่านไปเนี่ยค่ะประมาณสักแปดสิบเมตรได้
นี่ ทีมของเราก็ลอยตัวผ่าน ถ้ำแบบนี้เหมือนกัน เออ ใช่

นี่เห็นแสงสว่างอยู่ปลายถ้ำตรงนู้นแล้ว
คุณผู้ชมคะมันจะเป็นโถงขนาดใหญ่ของถ้ำ
มันเป็นเสน่ห์ของถ้ำมรกฏจริงค่ะ

ดิฉันไปแล้วนะต่อให้ไปกี่ทีกี่ทีก็ประทับใจทุกครั้งจริง
คุณไปดำมาไปลอยคอมาแบบเมื่อกี้เหรอ ใช่ค่ะ
ใช่เพราะบอกแล้วไงบอกว่าเกาะรอกเกาะมุกตรงนี้
มันเป็นสถานที่ที่จะต้องไปให้ได้สักครั้งในชีวิตนะคะ
ถ้าเกิดคุณผู้ชมท่านไหนที่สนใจอยากไปเที่ยวทะเลตรังเนี่ยนะคะ
นอกจากจะได้เก็บธรรมชาติเก็บบรรยากาศธรรมชาติแบบเต็มอิ่มแล้ว
ช่วงนี้เขาบอกว่าราคาก็พิเศษพิเศษ
อย่างทัวร์สามเกาะในหนึ่งวันแบบที่เราพาคุณผู้ชมไปเนี่ย
คุณรู้ไหมควักกระเป๋าสตางค์จ่ายไม่เกินสี่ร้อยห้าสิบบาทต่อคน

แล้วยิ่งถ้าเกิดว่าคุณไปกันแบบเป็นกลุ่มเพื่อนเนี่ยนะ
ราคาก็จะยิ่งถูกลงด้วย
นี่รีบหยิบโทรศัพท์มือถือมาได้เลยค่ะคุณผู้ชม
ถ่ายรูปแคปหน้าจอเอาไว้เลย

และที่สำคัญค่ะอันนี้ไม่ต้องไปผ่านกรุ๊ปทัวร์ไหน
คือรายได้ถึงชาวบ้านในพื้นที่แบบเต็มเลยนะคะ
เนี่ยเบอร์ฮะ ศูนย์ หก ห้า สี่ ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า แปด เก้า
โทรไปเลยหรือไลน์ไปก็ได้นะไปจองไว้หน่อยนะฮะ